บ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด ปัญหารักสามเศร้าเราสามคนสามีบุกกระหน่ำยิงชายชู้เขาว่าอย่างนั้นนะ จัดกันตรงนี้เลย หน้าที่ว่าการอำเภอสุดท้ายจะเป็นยังไงต้องติดตาม ส่วนเรื่องนี้ตำรวจร้อยเอ็ดตามจับวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ประกบพยาบาล
สาวและพยายามจะทำร้ายเจ้าตัวอ้างทำแก้เครียด เรื่องนี้ดูแล้วโอ้โหความรีบเป็นเหตุสังเกตได้เอาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัดข่าวคู่ กัดสะบัด ข่าว
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้ยังอยากได้ข้อความเอาเป็นกำลังใจก็ได้ส่งกันมา
ส่งมาเลยคุณผู้ชมคุณชนะเก่งคุณชนะดีดูแล้วแล้วมีความสุข
ส่งแบบนี้มาเลยค่ะเราจะรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ

ชมเลยค่ะชมมาเลยค่ะ

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเป็นปัญหารักสามเศร้าเราสามคนมีสามีอยู่คนหนึ่ง
เขาบอกว่าเมียเขาน่ะมีชู้เขาไปดักรอซุ่มเลยนะแล้วเขาเห็นเมียเขาเดินลงมาจากรถ
โอ้โหเอาปืนไปกระหน่ำยิงตัวผู้ชายอะครับ
เอ้าคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยนะ
ที่บริเวณลานจอดรถของที่ทำการอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซา
จังหวะนี้แหละครับรถกระบะคันนี้มาแล้ว
เจ้าของรถกระบะก็คือนายสมศักดิ์เข็มโรดอายุสี่สิบแปดปี
เขาขับรถมาจอดอะดูจังหวะนี้นะครับขับรถมาแล้วก็จอดแล้ว
สักพักครับคนก่อเหตุนายจรัส นายจรัสมงคลศิลป์
นี่วิ่งมาแล้วตอนแรกวิ่งมาแล้วก็ค่อยเดินค่อยเดิน
ดูแล้วนะว่าใช่ดูแล้วว่าใช่ วิ่งเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
วิ่งเข้ามาถึงเอาปืนกระหน่ำยิง ยิงนายสมศักดิ์เข็มโรจน์คนขับรถมาน่ะ
โอ้โหประชาชนแถวนั้นตกใจสิครับ
พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะนายจรัสเนี่ยผู้ก่อเหตุก็วิ่งไปยังฝั่งตรงข้าม

ไปหาตำรวจแล้วก็บอกตำรวจเลยคุณชนะว่าผมเนี่ยเพิ่งยิงคนมา

ร้อยเวรก็เลยคุมตัวเอาไว้นะ
ก่อนที่จะวิ่งไปยังจุดเกิดเหตุที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

แล้วก็ไปพบกับนายสมศักดิ์เนี่ยถูกยิงนะมีแผลบริเวณไหล่ขวาทะลุซี่โครงนะ

เรียกว่าโดนกันไปหลายจุดนะคะคือลำตัวก็โดนอีกสามนัดเหมือนกัน

ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานกู้ชีพมาช่วยเหลือ

พยายามปั๊มหัวใจนานกว่ายี่สิบนาทีแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่แหมนายสมศักดิ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัส

สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เอางี้ละกันครับผู้ต้องหาให้การว่าตัวเขาน่ะมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์
เป็นสามีของนางเอ๊อันนี้สงวนชื่อเอาไว้นะ

แล้วเขาบอกว่าอยู่กินกันมาเนี่ยสิบปีมีลูกกับสองคนอายุสิบขวบและเจ็ดขวบ
ก่อนหน้านี้ประมาณสักสองเดือนตัวเขาเนี่ยระแคะระคายว่าภรรยาแอบปัญใจให้ชายอื่น

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาอ้างเอาไว้แบบนี้

ทีนี้ตัวเขาเองก็ไปสืบทราบมาว่านายคนนั้นคือนายสมศักดิ์
เขาก็เลยแอบติดตามพฤติกรรมมาโดยตลอดจนกระทั่งวันเกิดเหตุตัวเขาขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ

แล้วเห็นรถของนายสมศักดิ์ขับมาจอดพอดี

แล้วเขาเห็นแวบแรกนะภรรยาของเขาเดินลงมาจากรถ

เจ็บปวดใจเขาว่าอย่างนั้นมันเหมือนถูกหยามเกียรติลูกผู้ชาย
เขาเลยปรีเข้าไปเอาปืนเนี่ยลั่นไกลใส่เลย

ท้ายก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ

ตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ต้องหาไปค้นที่บ้านพักในตะบนเกาะขนุนอำเภอพนมสารคาม
คุณผู้ชมปรากฏว่าไปถึงบ้านเนี่ยพบกระสุนปืนสิบเอ็ดมมอยู่ในกล่องบนหัวเตียงเนี่ยค่ะ

ตำรวจเลยยึดเอาไว้เป็นของกลางนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาก็ได้ฝากถึงญาติของผู้ตายสั้นว่า
ขอโทษระงับอารมณ์ไม่อยู่จริง
ริง ทำไมถึงก่อเหตุในครั้งนี้ครับ มีอะไรอยากจะบอกถึงญาติคนตายไหม?
ขอโทษ
นะครับเอาลมไม่อยู่
เมืองต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหาใช้อาวุธปืนยิง
แล้วก็ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แต่คุณแน่ใจได้ไงว่าเขาเป็นชู้

สืบทราบนู่นนี่นั่นมาแต่ต่อให้เขาเป็นชู้เป็นคนที่แบบพาภรรยาคุณไปก็ตาม

ก็ไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าเขาตายแบบนี้นะ
อารมณ์ชูบจริงเห็นไหมคะพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็รู้สึกผิดทีหลังมาขอโทษทีหลัง
อันนี้ไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ว่านะแต่อยากจะเตือนสำหรับทุกคนเลย

ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นค่ะเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปประกบพยาบาลสาว
แล้วก็พยายามจะทำร้ายร่างกายตำรวจก็รีบจับกลุ่มเจ้าตัวสารภาพว่าทำไปเพราะเครียด
โอ้โห คุณดูค่ะผู้บาดเจ็บเดินกระเพกกระเพกมาเลยเนี่ย

วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้คุณผู้ชมคะเนี่ยผู้บาดเจ็บก็คือพยาบาลสาวคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีคนร้ายมา
สุดท้ายเนี่ยนะคะมาเสียหลักล้มที่หน้าบ้านของตัวเองพอดีพอดี
จังหวะนั้นแหละเธอก็รีบเข้าบ้านปิดประตูล็อกเนี่ยค่ะแล้วก็รีบเข้ามาในบ้านหมาเองก็เห่ากันแบบสนั่นเลยนะ

เนี่ยเธอก็รีบหนีคนร้ายเข้ามาจากนั้นก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะคุณชนะ
ค่ะของวันที่หกมีนาคมในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดที่ตำบลรอบเมืองค่ะ
อ้าวหลังเกิดเหตุนะครับผู้เสียหายเนี่ยเขารวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นเลย
เอาไปแจ้งความขับทางตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ด

แกะรอยตามจับ จับกลุ่มนายปิยพงศ์ศรีใสอายุสิบเก้าปีสิบเก้าเองครับ

บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุไปจับได้ที่บ้านพักในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด

เจ้าตัวสารภาพแล้วว่าวันเกิดเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์วนหาเหยื่อวนไปเรื่อย
มาเจอพยาบาลสาวคนนี้ค่ะ
ตามเรื่อยจนถึงที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
คือเหยื่อ สาวนะ ฮะเสียหลักรถล้ม ก็เห็น ไปเรื่อยๆแล้ว
และด้วยความตกใจตัวเธอเองก็เลย
เนี่ยฮะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ตัวคนก่อเหตุเห็นแล้วก็ตกใจ
เพราะเห็นเหยื่อเนี่ยร้องใช่ไหมล่ะ
ตัวเขาก็เลยขับรถหลบหนี ถามว่าทำทำไม
ก็อ้างไงบอกสาเหตุที่ทำก็คือ
เพื่อความสนุกผ่อนคลายความเครียด
บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าเนี่ย

บอกว่ามีคนมาด่าทอแล้วก็กดดันอย่างหนัก
ตนเองบอกว่าเขาไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำร้าย

และยังจะอยากขอความเป็นธรรมให้ตัวเองด้วย

ยังไงก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การหรอก
เพราะดูพฤติการของผู้ต้องหาแล้วเหมือนเตรียมการมาอย่างดีคุณชนะ
ยังไงบ้าง คือเตรียมทั้งอาวุธมานะแล้วยังถอดป้ายทะเบียนรถออกอีก
อันนี้แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมนะ
ว่าก่อเหตุแล้วต้องการจะปกปิดหลักฐานอะไรแบบนี้ไง นั่นไง
คุณตำรวจก็บอกว่ามันน่าจะมีจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการไม่ตั้งใจ
แล้วตำรวจก็ไปตรวจร่างกายนะพบว่ามีสารเสพติด
แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษก่อนที่จะเค้นสอบอย่างละเอียด
แล้วเดี๋ยวดำเนินคดีในข้อหาอื่นเพิ่มเติม
เนี่ยไงจะมาอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ได้หรอกพฤติการมันชัดเจน
แต่เราก็อยากเตือนผู้หญิงนะขับรถกลางค่ำกลางคืนระวังกันด้วยนะคะ
อะในช่วงนี้นะครับผมเข้าใจบุคลากรทางการแพทย์
ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานช่วงนี้ก็เครียดนะทำงานกันหนักอะเนาะ

แต่เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเพราะหนุ่มคนหนึ่งแกโพสต์คลิปเอาไว้
บอกพาคุณปู่ไปตรวจร่างกายลักษณะไปตรวจความดัน

แต่สุดท้ายเหมือนกับว่ามีบุคลากรทางการแพทย์มาถามคุณปู่เขาแบบนี้

หมอหมอไม่สะดวกใจจะตรวจอะค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าคุณหมอเมื่อกี้พูดมาเหมือนว่าย้อนผมมาครับ

ผมแจ้งกับคุณแจ้งกับพี่
ไม่คุยเรื่องพวกนี้มันมันมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรอะค่ะ
ใช่ครับคือผมแจ้งที่ที่
ถ้าจะมาตรวจเรื่องความดันนะตอนนี้อาการยังไม่ได้รุนแรงอะไร

งดน้ำงดอาหารมาตรวจตอนเช้าหรือคุณจะไปจำศีลก็ได้ค่ะ
โอเคถ้าตรงนั้นผมรับทราบเลยครับแต่เมื่อกี้ที่ผมบอกพี่ว่า
ปู่ผมมีอาการหิวข้าวตอนเย็นพี่บอกว่าให้ไปร้านอาหารถูกไหมครับ
พี่พูดถูกไหมครับ ใช่ไหมฮะพี่เป็นคนพูด
ชิญด้านนอกนะคะ ว้า อย่างนี้ถ้าผมย้อนดูก็คือมีคลิปอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะ โอ้โห เนี่ย ลักษณะแบบเนี้ยคือพอโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลแน่นอนแล้วฮะ
ก็คือมันมีเป็นทางสองฝั่ง เนาะเอาแต่อย่างนี้ให้ความเป็นธรรมหมดทั้งสองฝั่งแหละ ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่อยไล่เลี่ยงกันไปเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับ
เขานำคลิปวีดีโอนี้มาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งพาคุณปู่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าคุณปู่มีความดันสูงซึ่งคุณปู่ก็บอกว่ามาตรวจที่นี่เป็นประจำแหละหลาน
เพราะว่าใกล้บ้านจึงอยากให้หลานพามาที่นี่แต่พอปรากฏว่ามาถึงแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งตามสิทธิ์เขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ได้ต่อรองว่าขอยาให้คุณปู่เลยได้ไหม
เจ้าหน้าที่ก็เหมือนกับว่าลักษณะสะบัดเสียงใส่เขาพูดมาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วบอกว่าถ้าอยากตรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปอีกที่นะคะเชิญด้านนอกค่ะ
อันนี้คือเราตัดตอนบทพูดมาจริงจะคุยกันยาวเลยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เอ่ยปากบอกว่าเอางี้ออกจากห้องก่อนเนาะโดยอ้างว่ามีคนไข้ที่แบบว่าเป็นโควิดเหรอ
เขารอตรวจอยู่บอกว่าคนไข้ที่เหมือนจะเป็นโควิดรอที่จะตรวจอยู่คือประมาณว่าต้องรับเคสอื่นแล้วอะ
อยากให้เราไปตรวจที่อื่นก็เหมือนเชิงไล่อะเขาว่าอย่างนั้นนะ
ปู่กับหลานก็เลยออกจากห้องตรวจมาโดยที่ไม่ได้รับบริการหรือว่ารับยาอะไร
เจ้าของคลิปก็เลยนำคลิปเนี่ยมาแชร์กันต่อเพราะรู้สึกไม่พอใจกับการบริการหรือการพูดของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้
เอาล่ะชาวเน็ตว่าไงบ้างคุณเนี่ยค่ะคอมเมนต์บอกคุณพูดไม่เข้าหูตรงไหน
งงสุภาพทุกคำพูดไม่ใช่อารมณ์อีกคือเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะเข้าใจหรือว่าเห็นด้วยกับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
แล้วก็ยังมีการระบุพิกัดโรงพยาบาลในคลิปด้วยนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ย่านหนองแขมกรุงเทพมหานคร
อะคุณผู้ชมก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุที่โรงพยาบาลนี้ไม่รับตรวจเพราะอะไร นะคะแต่ว่า เจ้าของคลิปเขาก็ไม่ได้เซ้าซี้ต่อ อืม แต่
แต่เขาก็ติดใจในเรื่องของคำพูดนะนะแต่อย่างนี้ตอนที่เราฟังคลิปคุณสังเกตไหมเหมือนกับว่าเป็นช่วงปลายเหตุการณ์แล้ว
ซึ่งเราก็ไม่รู้จริงว่าต้นเหตุตอนแรกเนี่ยเขามีการพูดอะไรกัน
ก็เห็นเขาบอกว่าต้องไปเปิดคลิปย้อนหลังดูนะไม่แน่ใจเนาะว่ามันเป็นเรื่องกวนกันเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างไร
แต่ว่ามันก็เป็นแค่เศษเซี่ยวช่วงหนึ่งของคลิปเอามาให้ดู
ค่อยพูดค่อยเจรจาทางฝั่งบุคลากรทางการแพทย์ผมก็เห็นใจนะ
ขณะที่คนไข้เองเขาก็ต้องการรับการรักษาก็เห็นใจเช่นกัน

ไปดูเรื่องราวของตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์ค่ะ
สกัดจับผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกว่าจะป่วยทางจิตแล้วก็ขาดยาด้วยคุณชนะ
เกิดอาการคุ้มคลั่งสิคะขับรถชนดะเลยคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะปีนเกาะกลางถนนด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะดูนะคะ คลิปเนี้ยค่ะบันทึกหลักฐานไว้หมดนี่ โอ้โห
โอ้โหอะไรอะ ปีนเกาะกลางถนนเลย

นี่อยากจะขับรถแบบว่ายังไงลุยเหรอ

เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสายสระบุรีหล่มศักดิ์นะคะ
อยู่ในพื้นที่บ้านถนนโค้งอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
เหตุการณ์สดร้อนเมื่อวานนี้แหละค่ะ

สีบรอนขับปีนเกาะกลางถนนเลยนะคะ
แล้วก็ยังเหมือนกับว่าขับปาดซ้ายปาดขวา
ขับคว้างไปมาไม่ให้รถคนอื่นเขาขับผ่านไปดี
นะคะทั้งทั้งที่รถคันอื่นอื่นเขาก็บอกไม่ได้รู้จักกันก่อนเลย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลยเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ ยังไปขับชนรถคันอื่นเขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
โอ้เห็นบอกว่าไปไปขับรถเฉียวชนรถจักรยานยนต์ ก็เขาก็บาดเจ็บมาเลยเนี่ยดูดูสิคุณชนะดู เอานี่นี่คุณผู้ชม

ดูคลิปวิดีโอนี้ไปนะฮะผมจะเล่าให้ฟังว่าคลิปเนี้ยมันถูกนำไปเผยแพร่ในโซเชียลแล้ว หลายคนได้ดูละโอ้โหยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะไปดูกันได้เลยใน Facebook ที่ชื่อว่ารวมข่าวแชร์เพชรบูรณ์ คือทีมข่าวก็ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์นะแล้วก็ทราบว่าคนขับรถคันก่อเหตุเนี่ย อืมค่ะ
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบปีเป็นผู้ป่วยจิตเวท
เกิดอาการคุ้มคลั่งเพราะอะไร ขาดยา ปะโถเอ้ยเอาล่าสุดนะครับ
ตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ที่บริเวณหน้าเรือนจำชั่วคราวแควร์น้อยอำเภอเมืองฮะ
พอควบคุมตัวได้ก็สอบสวน อะนี่ให้สงบก่อนอยู่ตรงนี้นะ
ส่วนรถคันก่อเหตุโอ้โหเห็นรอยเฉียวชนทั่วคันอืม
แบบนี้หลักฐานเต็มไปหมดใช่เขาบอกว่ากระจกหูข้างด้านซ้ายเนี่ย
มันหักก็คือรถชำรุดส่วนไฟท้ายด้านขวาก็แตกด้วย
ไปถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นรถคันนี้ขับสายไปมาแล้วก็ขับข้ามเกาะกลางถนน
แถมขับปาดหน้ารถคันอื่นจนคนอื่นเขาต้องเบรกกันชุนละมุนอุตลุดกันวุ่นวาย
ส่วนเจ้าตัวเนี่ยนะคนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยบอก
รู้จักรู้จักผู้ก่อเหตุทั่วบ้านอยู่ติดกันคุณชนะ

ปกติเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่กับลูกและภรรยา

แต่ว่าระยะหลังมาเนี่ยป่วยจิตเวทนะ
อาจจะขาดยาก็เลยมีอาการคุ้มคลั่ง

ภรรยาป่วยติดโควิดต้องไปรักษา น่าเห็นใจนะเอาจริง
แต่มาทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่ดี
อันตรายเนอะ จริงแล้วอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นนะกับการที่ป่วยเป็นโรคจิตเวชเนี่ย
มันเป็นโรคที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยยา
แล้วทุกวันนี้คนเรามีความเครียดเยอะก็ต้องอาศัยยาในการดูแลนะ
ถ้าคนป่วยถึงขั้นต้องหาหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยขาดยาไม่ได้จริง
ครับมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนฮะ
เรื่องของความรีบรีบมากเกินไป
รีบเป็นเหตุสังเกตได้ครับ
เอาบอกไว้ ก่อนแล้วกันเราก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกอย่างไรนะแต่เห็นไหมรถเยอะแล้วรถติดด้วย อะ อุ้ย ค่ะเออ
นะฮะ กล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับจับภาพวินาทีนี้ไว้ได้คุณดูไว้เรื่อยนะ
คุณจะเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะฮะที่อยู่ทางฝั่งซ้ายเนี่ย
พอเขาเห็นว่ารถมาจอดติดสนิทอ่านี่อย่างนี้เห็นไหมมีคนถือทงนำด้วย
ใช่ อ่า ให้รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอย แล้วอยู่อยู่มีรถคันหนึ่งเนี่ย
แซงขวามา ลักษณะจะคล่อมมาอีกเลนหนึ่งด้วยที่เป็นเลนสวนกัน
เหมือน รีบอะใช่ มาด้วยความเร็ว แล้วบอกเลยนะครับรถที่เขาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาจากซอยเนี่ย
เขามองไม่เห็นหรอกครับ ถูกต้องฮะโอ้โหก็ใช่ไงมีรถขวางอยู่เต็มไปหมดเลย
แต่คือมาทางด้านขวาแซงขวาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่การแซงขวาแล้วมาด้วยความเร็ว
และที่สำคัญคุณใช้เลนส์อีกเลนหนึ่งซึ่งเป็นเลนสวน
ในการแซงอุบัติเหตุมันพร้อมแล้วล่ะครับที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณประมาท
และไม่เคารพกฎจราจรครับ อะดูกันก็เตือนภัยกันสำหรับใครจะขับรถนะคะ
ครับ มาดูเรื่องราวที่สร้างความเศร้าเสียใจให้กับแฟนๆหนังแฟนละครของคุณสรพงษ์ชาตรี
น่าจะได้ทราบข่าวกันแล้วนะคะว่าท่านเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้คู่กัดสะบัดข่าวก็ขอนำเสนอเรื่องราวการที่ต้องสูญเสียบุคคลระดับตำนานให้ฟังกันด้วยนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคุณสรพงษ์ชาตรีเสียชีวิตแล้วนะคะ
จากโรคมะเร็งค่ะหลังจากที่เข้ารับการรักษาอาการป่วยมะเร็งปอดที่อาการลุกลามขึ้นเรื่อย
โดยรักษามาตลอดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ โดยคุณสรพงษ์นั้นจากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีช่วงเย็นวานนี้ค่ะ
รวมอายุแล้ว เจ็ดสิบสาม ปีสำหรับคุณสรพงษ์ชาตรีชื่อเดิมก็คือนายกรีพงษ์เทียมเสวตค่ะ
เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และรองนางสาวไทยปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะ ครับ
ส่วนที่บ้านของนางชั้นเทียมเสวดอายุ แปดสิบเอ็ด ปีพี่สาวของคุณสรพงศ์นะครับ
ซึ่งอยู่ในอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีญาติญาติแล้วฮะ
แล้วก็ชาวบ้านนะครับมาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
โดยคุณดวงใจหทัยการนะครับพร้อมกับคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา
นักแสดงรุ่นใหญ่เลยแหละรู้จักกันเป็นอย่างดี
เดินทางมารับคุณยายชั้นนะครับเพื่อไปร่วมพิธีรดน้ำศพในวันนี้นี่แหละครับ
โดยคุณยายฉันเนี่ยน่าเห็นใจนะยังร่ำไห้นะฮะเธอบอกว่าเธอยังทำใจไม่ได้บอกว่ารู้สึกเสียใจมากเพราะว่าเพิ่งไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลได้ไม่นาน แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายแต่ตัวเธอเองเนี่ยก็ได้สวดมนต์ทุกวันไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาด ค่ะ
ส่วนทายาทของคุณสรพงศ์ก็ได้ขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
และมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มีนาคมเวลาหนึ่งทุ่ม
ที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวันและทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปด้วยนะคะ
รายการของเราก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้แต่ว่าท่านก็ยังคงฝากความดีเอาไว้มากมายทีเดียว
ครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ติดตามกันทั้งประเทศยาวกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เรื่องของทางคดีก็ว่ากันไปเรื่องของการจัดพิธีศพเนี่ยก็ว่ากันไปเหมือนกัน
แต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของโซเชียลเขารวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณแตงโม
เขาว่ากันว่าเรื่องของเลขสิบสามเลขที่มันไม่เป็นมงคลเกี่ยวข้องกับคุณแตงโมเยอะแยะมากมายเลยครับ
คือถ้าพูดถึงเรื่องของตัวเลขโดยเฉพาะเลขสิบสามมันเป็นเลขไม่ดีใช่ไหม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเลขสิบสามที่เกี่ยวข้องกับคุณแตงโมแตงโมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ มีหลายเลขเลยอย่างน้อยวันเก
แหละสิบสามกันยาน่ะ แล้วรถคันสีดำคันนั้นก็ของคุณแตงโม ก็ทะเบียนสิบสามเหมือนกัน
แล้วบ้านสองหลังติดกันที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะเป็นบ้านของคุณแตงโมนะ
ชาวเน็ตที่เขาเห็นในคลิปนี้สะดุดใจกับเลขสิบสาม
อย่างที่บอกทะเบียนรถด้วยเลขอาถรรพ์ด้วยเลข
ที่บ้านอะ เขาบอกว่าดูแล้วไม่เป็นมงคลเลยนั่นแหละเลข
ทำเลบ้านด้วยนะคุณชนะ คืออยู่ตรงทางสามแพร่งอะ ยังไง
ชาวเน็ตหลายคนเห็นแบบนี้ขนลุกเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดตามความเชื่อของคนไทย
บ้านที่สร้างตรงทางสามแพร่งเนี่ยเชื่อว่าเป็นทางผีพาน
ใครอยู่ก็ไม่เจริญอยู่ไม่เป็นมงคลอยู่ไม่สุขหรืออาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับผู้พักอาศัยในบ้านหลังนี้ไม่หยุดไม่หย่อน
เอาฟังกันไว้แบบนี้หลายคนก็บอกโอ๊ยไทยรัฐทีวีเอาอีกแล้วเอาเรื่องความเชื่อมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณนะคุณผู้ชมนะ
หลายคนมาคอมเมนต์กันนะฮะหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยบอกว่าแหมมันมันมีเยอะเกินไป
เลขสิบสามเนี่ยมันไม่เป็นมงคลเอาซะเลยบางคนบอกว่าเอางี้แล้วกัน
เรื่องของเลขสิบสามบางทีบางครั้งบางคานะอยู่กับคนอื่นเขาก็ดีได้มันก็ไม่เกี่ยวนะ
ใช่ค่ะในทางศาสนาคริสต์หลายคนเขาบอกไม่ถือเรื่องสิบสามนะ
อืมนะก็แล้วแต่ความเชื่อจริงจริง

เอออ่านว่าผีหรือพีอะ
ก็แล้วแต่แต่มันก็คือมันดูแบบคิดไปได้อะนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะ คนงานในหมู่บ้าน เขาถ่ายภาพหน้าบ้านแตงโมมาเนี่ยคุณผู้ชมดูตรงวงแดงๆอืม อา
นกพิราบสีขาวไหมคะบินมาที่หน้าบ้านนะบางคนเขาเชื่อว่าวิญญาณผู้ตายกลับมาบ้านของตัวเอง
ก็เป็นความเชื่ออีกนะเพราะหลายคนเขาไม่ได้มีความเชื่อ
ทางนี้เขาก็บอกเอาก็มันก็ปกติของนก นกพิราบ่ บินไปที่แบบว่าระเบียงหน้าบ้านน่ะ ก็มี เออ จริง อะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราว ของความเชื่อนะเอามาเล่าสู่กันฟังประกอบข่าวแล้วกันกับ ในหลายๆประเด็นที่ ได้ติดตามกันในทุกช่วงข่าวของทางข้อใชค่ะ เยอะแยะเลยเนาะเอาจริงๆนะบางบ้านเนี่ยอุ้ยมาเป็นฝูงมาทำรังอยู่ก็มี ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อยู่แล้ว อ่าซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการทำพิธีอะไรคุณแตงโมเนี่ยวันนี้ก็เริ่มแล้วนะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแล้วเดี๋ยวสิบสี่มีชาปนกิจยังไงไทยรัฐทีวีเราก็นำเสนอข่าวนี้ต่อเนื่องนะคะอืม ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะคุณชนะ
แต่พอกลับบ้านมาเห็นว่ามีหินศิลาแรงเนี่ย
อยู่ที่หน้าบ้านด้วยเกิดอะไรขึ้นได้ยังไงไปดูกันค่ะ

ของหินศิลาแรงเธอเอานำกลับมาประกบที่เดิมปรากฏว่าอุ้ย
มันแนบเนียนเป็นชิ้นส่วน เดียวกัน ตกอกตกใจนะคุณชนะ เออ นั่นดิ นั่นน่ะสิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณหมวยสุนิสาพุทธเกิดค่ะเธอบอกว่าช่วงที่ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดสุโขทัยไปทางที่ตะวันตกประมาณสิบสองกิโลเมตร
เที่ยวเสร็จก็กลับมาบ้านใช่ไหมครับวันรุ่งขึ้นค่ะเธอบอกว่า
เจอหินศิลาแรงเนี่ยมาโผล่ที่หน้าบ้านได้ยังไง ซะงั้น
ดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนศิลาแรงจากที่ไปเที่ยวมาวันก่อนแน่ เออมันคล้าย
ยังไงดียังไงดีคะก็เลยหยิบเก็บห่อใส่กระดาษมา
แล้วก็กลับไปที่เดิมเนี่ยเอาไปประกบไว้อะ ยังกับจิ๊กซอต่อพอดี
มันมายังไงล่ะคุณชนะ งงมาก เป็นไปได้เหรอ
เธอบอกแบบนี้นะครับว่าศิลาแรงที่มันโผล่มาที่บ้านของเธอเนี่ยเอาจริง
ยังไงก็ไม่รู้ต้นต่อหรอกเป็นมาได้ยังไง
เธอเดาเอานะ ว่าศิลาแรงมันติดตรงซอกรองเท้าส้นสูงมา ยังไง
เพราะว่าอย่างนั้นแต่ก้อนมันเบลอเลยนะ
มันจะไปติดตรงซอกยังไงแล้วตอนเดินถ้าเกิดติดมาจริงต้องสังเกตเห็นสิ
มันต้องรู้สึกเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ เธอบอกว่ามันน่าจะติดมาตอนที่เธอเดินถ่ายรูปนั่นแหละอืมเนี่ย

ชาวเน็ตใช่คุณชิสาพอได้ฟังได้ยินแบบนั้นก็ก็คิดแบบเดียว

ก็นั่นสิคะแต่ว่าบางคนก็คิดไปในเรื่องของโชคลาภนะ

ถามว่าคุณหมวยคุณหมวยคิดว่างวดนี้อะไร

เออก็ไม่รู้แหละเขาก็คิดว่าเออน่าจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
แบบเป็นสัญลักษณ์เป็นแบบว่าลางดี
แต่อย่างนี้จะเล่าให้ฟังไปที่ เนี่ยก็ต้องไปกราบไหว้ ทำไม
พ่อขุนรามคำแหง ใช่ไหม โอ้แล้วผมบอกเลยนะว่าตรงเนี้ยเมืองเก่าของสุโขทัยเนี่ย รามคำแหง นะคะ ค่ะ
เป็นที่ที่เป็นสถานที่สำคัญนะ ถูกต้องแล้วก็สวยงามด้วย ศักดิ์สิทธิ์ด้วย เป็นแหล่งโบราณคดีมีโอกาสไปเที่ยวชม
แต่ว่าเรื่องของว่าหินติดมายังไงอันนี้คุณหมวยเองก็งงแต่คุณหมวยบอกว่าใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบค่ะ
ดิฉันใส่เบอร์สามสิบเจ็ดนะคะ โอ้ยใหญ่มาก
เป็นแม่ผู้หญิงบางคนก็จะมีสรีระต่างกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยงามกันไปนะคะ ก็แล้วแต่แล้ว
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

กลับมาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันดีกว่า

คือถ้าเมาแล้วขับโอ้โหโอกาสเกิดอุบัติเหตุ

เบรก โอ้ย จะสั่นรัดเข็มขัดอยู่บ่ โอ้ ตกใจอะ
ตำท้ายซะเนาะ
ชนท้าย เออนั่นนั่นแหละเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โหพุ่งมาชนแบบนี้คือรถกระบะคันนี้เขาจอดติดไฟแดงอยู่
แล้วรถคันนี้ชนท้ายเขาแบบเต็มๆนี่นี่เบิ้ลเข้าไปชนอีกสักทีนึง

ค่ะคุณจากการที่สอบถามเจ้าของคลิปเนี่ยทราบนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
เพราะว่าคนที่ขับรถเก๋งนะคะเขาเมาค่ะตรวจปริมาณแอลกอฮอลสูงมาก
โอ้โห นะคะแต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ว่ารถก็เสียหายอยู่อะค่ะ
แล้วเนี่ยคนในรถเขาก็มากันเยอะเนี่ย อันตรายนะเออเขาก็
เขาก็มีการถามกันในรถด้วยนะว่าได้คาดเข็มขัดหรือเปล่าเพราะถ้าไม่คาดเนี่ยบางทีอาจจะคอเคล็ดคอหักได้นะ
เป็นไปได้เลยครับเอางี้ละกันก็ฝากเตือนไว้นะง่วงก็ไม่ขับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วยิ่งถ้ามึนเมามาห้ามขับเลยครับ ค่ะค่ะ
แป๊บเดียวหมดเวลา จริงๆขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการเดี๋ยวจะลากันด้วยลีลาของการแดนซ์ของเหล่าบรรดาลูกเสือ
นี่ต้องรอดูเลยแล้วก็รายการต่อไปนะคะข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะลาไปแล้วสวัสดีครับ
ได้